กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่ามากันที่เรื่องงานเข้าของคุณเท่ง

เวนต์เข้านะต้องบอกว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเออลูกสาวคนสวยเนี่ย

สามสิบสี่ แต่โดนวิจารณ์หนักเลยว่า
คุณเท่งปล่อยลูกขนาดนี้ให้แต่งตัวแบบเปรี้ยวเซ็กซี่ขนาดนี้ได้ยังไงค่ะ

อันนี้ก็เสื้อยืดกางเกงยีน น่ารักธรรมดาสไตล์วัยรุ่นใส
ใช่ไหมคะต้องบอกเลยว่าคุณเท่งเถิดเทิงนะครับ
กุมขมับอยู่เบาเหมือนกันนะฮะหาไม่ค่อยออกแล้วล่ะ

พักวิจารณ์ดราม่าเกี่ยวกับการแต่งตัวของลูกสาวสุดที่รัก
น้องพลอยมงกุฎเพชรอายุสิบสี่ปี
เขาบอกว่าแต่งไปเนี่ยมันเกินวัยไปหรือเปล่า
ทั้งแต่งหน้าแต่งตัวว้าวปั๊บแวมนะฮะ
ตลกดังก็ตอบแบบไม่ค่อยซีเรียสตามสไตล์คนอารมณ์ดี
บอกเออไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยอะไรกับการแสดงความเห็นของชาวเน็ตนะฮะ
พร้อมกับขอบคุณด้วยที่ตักเตือนเข้ามา
แล้วก็มองว่าเป็นความหวังดีแล้วกัน
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าได้มีการพูดคุยกับลูกสาวแล้ว
พร้อมกับยอมรับด้วยว่าอดห่วงไม่ได้
แต่ในเมื่อเริ่มมีชื่อเสียงก็ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น
ส่วนเรื่องงานในวงการบันเทิงคุณพ่อสุดฮาไม่ปิดโอกาสนะ
ถ้าลูกอยากจะเข้าวงการสนับสนุนเต็มที่เลย
แต่มีข้อตกลงว่าลูกต้องพัฒนาฝีมือทางการแสดงอย่างสม่ำเสมอ
แล้วก็ห้ามทิ้งการเรียนเด็ดขาดค่ะ

ถ้าจะเข้าวงการนี้มันต้องมีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดี
ผมเป็นคนที่ไม่มีเครื่องมือสื่อสารอะไร
จะอยู่บ้านแต่ก็จะบอกลูกเขาบอกลูกเขาว่า

ผมคงจะไม่ให้ลูกสาวโป๊มากมาย

อะไรเกินไปมีอะไร

เมนต์มาในในแนวที่ว่าเอ้ยโป๊ยเปล่าหรือเปล่าอันนี้

เขาเหมือนเขาเป็นหูเป็นตาแทนเรา
สำหรับคนที่ชื่นชมมาก็ขอบคุณมากอีกขึ้นอีก

ต้องบอกว่าเป็นภาพภาพหนึ่งเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคม
วันที่สองเป็นภาพเก่าไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่วันที่สองพฤษภาคม
น้องเขาโพสต์เอาไว้เนี่ยเป็นทริปประมาณทริปเดียวกับอันนี้แหละ
ใส่เสื้อกล้ามเป็นแบบถักนิดนึง
เว้าคอลงมานิดนึงเอวลอยแล้วก็กางเกงขาสั้น
คือจริงก็คือแฟชั่นที่มันมีขายปัจจุบันนี่แหละ
แต่ว่าคืออายุน้องเขายังน้อย น้องอายุยังน้อย
ด้วยประเด็นว่ารูปร่างน้องเนี่ยค่อนข้างจะโตเป็นสาว

แต่เด็กสมัยนี้โตเร็ว ใช่แล้วก็มีหนุ่มไปคอมเมนต์แซวเยอะเหมือนกันนะ
ว่าเออแบบไม่ธรรมดาคุณพ่อห่วงนะเนี่ย
คุณพ่อห่วงนะระวังด้วยคุณเท่งเขาดุนะจ๊ะ

แต่ว่าภาพอื่นเนี่ยน้องพลอยเขาก็แต่งตัวน่ารักตามวัยแหละ แหละ